ยังไม่เห็นว่าใครได้ดีตลอดชีวิตจากการเสพยาเสพติด
หรือว่าค้ายาเสพติดเลยจริงคุณผู้ชม
และอย่างหนึ่งคือยาเสพติดมันเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อเหตุร้ายอื่น
ทีนี้จะพูดถึงผู้หญิงคนนึงค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าถามในหมู่บ้านเนี่ยใครสวยเมื่อก่อนนะนะ

แต่พอไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วชีวิตพลิกค่ะ
เปลี่ยนทั้งสุขภาพกายเปลี่ยนทั้งสุขภาพใจ
จนวันหนึ่งไปก่อเหตุขโมยกระเป๋าครูในโรงเรียน
แล้วสุดท้ายตอนที่ไปพยายามจะจับกลุ่มเธอ
เดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะผู้หญิงคนนี้เคยสวยมากจริง
ไม่ได้พูดผิดค่ะคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้เมื่อก่อนเธอสวย
แต่หลังจากที่เธอไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ผิวพันธุ์เธอที่เคยมีน้ำมีนวล

ค่ะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือตาแบตาแบคือนางสาวสมพรคุ้มประเสริฐค่ะ
เคยเป็น ผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้านหมู่บ้านวังพระองค์นะ

แล้วเนี่ยคลิปนี้ที่เรากำลังถ่าย
กำลังเห็นว่าเธอคุยกับใครคนหนึ่ง

พี่วีรพลรักเสมอวง
คุ้น เออรองประธานสภาเทศบาลเมืองบ้านดุงด้วยค่ะ
เพราะอะไรล่ะพี่วีรพลถึงต้องไปคุยกับตาแบร์

เด็กยังใส่เหมือนกับชุดพื้นถิ่นนั่นอยู่ด้านหลังนั่นน่ะ
เพราะว่าครูแจ้งว่าตาแบนเข้ามาในโรงเรียน
แล้วมาขโมยกระเป๋าตังค์ในบ้านพักครู
แล้ว ตอนแรก เนี่ยนะ ที่ จับตัว ตาแบได้เนี่ยเธอไม่ยอมรับค่ะ ไปแล้วก็ไปกิน กาแฟไป เสพยาไปอิหยังอีก คือเก่าก็ว่าให้เซา
ครูมายืนยันว่าจริงตาแบร์ขโมยจริง
เพราะกระเป๋าครูมีนาฬิกามีสร้อยทอง
ทีนี้พอครูได้ของคืนแล้วเอาจริงครูใจครูก็สงสารแหละ
เพราะว่าเห็นว่าตาแบร์เนี่ยตอนนี้เธอก็เปลี่ยนไปหมดอะ
ครับ หน้าตารูปร่าง
และอีกอย่างหนึ่งคือสภาพจิตด้วยค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะคะ สองวันก่อน
ทีนี้พอครูรู้ว่าเธอไม่ปกติแบบนี้แล้ว
ครูก็ไม่เอาเรื่องหรอกแล้วก็จะพาตาแบนกลับบ้าน

เวลาเห็นแบบเวลาครูเห็นเด็กทำผิด
ครูก็อยากจะดึงเด็กกลับมาแล้วก็พาไปส่งพ่อแม่
ปรากฏว่าพอไปถึงที่บ้านเนี่ย
คิดว่าจะเจอแม่ของตาแบร์ไม่เจอนะ
แม่ของตาแบร์อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วค่ะ
คุณยายไฟล์คุณยายไฟล์ออกไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
เฮ้ยคุณยายคุณยายเจ็ดสิบสองแล้ว
ทำไมยังต้องออกไปทำงานไปหาตังค์
ยายบอกว่าถ้ายายไม่ทำอะ
แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาเลี้ยงดูลูกอย่างตาแบน
แล้วก็หลานของยายซึ่งก็คือลูกของตาแบนนั่นแหละ

โทรไปคุยด้วยไม่เจอใช่ไหมไม่เจอยายเอาโทรไปคุย
ยายรู้ว่าลูกสาวมาก่อเรื่องแบบนี้ตกใจนะ
ยายบอกแบบนี้ปกติถ้าเกิดฉันไม่อยู่บ้าน
ฉันจะล่ามโซ่ลูกสาวฉันไว้นะ
เพราะอะไรเพราะว่ากลัวไงว่าลูกอะ
จะเที่ยวออกไปเพ่นพ่านไปก่อเหตุ
ทำเรื่องให้แม่ต้องเดือดร้อนอีก
เนี่ยเพราะว่าปกติบางทีตาแบก็จะออกไปเดินขอตังค์

ใช่แล้วถามว่ายายยายไฟล์รอบนี้ยายล่ามโซ่ไว้หรือเปล่า
ยายบอกยายก็ล่ามบอกอ้าวแล้วทำไมลูกสาวถึงออกมา
ตาแบร์สะบัดโซ่จนหลุดคุณผู้ชม

ยายก็พร่ำพนาให้ฟังนะว่าที่ลูกเปลี่ยนไปแบบนี้
เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพ ติดจาก ที่เคยเป็น คนสวยมีคาถาบ่คือปลดโซ่ได้ตลอดเลย
ประจำหมู่บ้านกลายเป็นสติสตังค์ไปหมดเลยค่ะ
เป็นคนสติไม่ดีแล้วก็ไปท้องมาด้วย
ทีนี้พอท้องมาใครต้องดูแลล่ะแม่เจ็ดสิบกว่าเนี่ย

ต้องดูแล ทีนี้ แม่ก็เลยบอกว่าแม่บอกด้วยนะว่าเคยนะ
เคยที่จะพาไปวัดถ้ำกระบอกพาไปเลิกยาเสพติด
แต่ลูกก็ยังแอบไปเสพเหมือนเดิม

แต่ว่าแม่ก็ได้แต่หวังแล้วค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ย
ลูกจะหายกลับมาแล้วก็เป็นลูกแม่คนเดิมนะคะ